รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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
ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลน้องมาสิบปีเนี่ย

เงินตัวเองหมดก็หยิบยืมค่าใช้จ่ายเข้าออกโรงพยาบาล

ส่วนใหญ่ไม่คิดว่าอนาคตมันจะไปยังไงก็ช่างมัน
แต่ตอนนี้เรารักเขาแล้ว

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการของเราก็อยู่คู่ยืนหยัดนะฮะ

ไปต่อสู้ชีวิตนะคะ

นี่คือผู้เข้าแข่งขันคนล่าสุดของเรานะคะ

แบกรับทั้งน้ำหนักตัวของหลาน
และแบกรับทั้งความทุกข์

รื้อฟื้นความจำนะครับเรื่องราวของ

ผู้อุ้มความรู้สึกผิดมากว่า

นางสำรวยนามสกุล

ตอนนี้บ้านยาย

เป็นลูกของลูกสาว
คนที่หนึ่งก็อายุประมาณ

อายุตอนนี้ก็สิบขวบ
แล้วก็หลานอีกคนประมาณห้าขวบ

พี่เขานะยายเลี้ยงตั้งแต่กำลังหัดนั่ง
ตอนนี้เขาอายุสิบห้าปีอยู่มสาม

แล้วน้องก็ขาดออกซิเจนประมาณ สามสี่ นาที

หมอเขาปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่

ฟื้นมาแต่น้องเขามีสภาพไม่เหมือนเดิม

เป็นเด็กที่พิการทางสมอง คือน้องเขา

เราก็ต้องเคี้ยวป้อนเขา

คิดว่าเป็นความผิดของตัวเองเหรอคะ?

ถ้ายายวันนั้นยายไม่บอกให้เขาไปเยี่ยมยาย
เขาก็ไม่ไม่เป็นอย่างนี้

ในนี้น้องเขาน้ำหนักเพิ่มใช่ไหมทีนี้

ก็กดทับขายายอยู่ตลอดเวลา
ทำไมถึงต้องทำให้เยอะขนาดนั้นยาย
เพราะความรักที่เรามีต่อเขา
เรารักเขาถ้าเราไม่รักเขาจริงแล้วเราเลี้ยงไม่ได้ในคนแบบนี้
ทำยังไงก็ไม่มีใครเลี้ยงได้คนแบบนี้นึง

แล้วมองคนอื่นเขามีอนาคตเราไม่มีอนาคต
จะมีอนาคตได้ยังไงน้องเขาเข้าโรงพยาบาล
เดือนหนึ่งตั้งหลายครั้ง เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
วนเวียนไปเป่ายาไปไปไปมามาอย่างนี้
ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะยังไงก็ไม่หายแน่
จะไม่หายแน่อาการเกรงน้องเขาจะตายพร้อมตัวเขา

ครับและตอนนี้คุณสำรวยนะครับ
คุณยายผู้อุ้มความรู้สึกผิดมากว่าสิบปี
ก็อยู่ กับเราสองคนแล้วนะครับ

นอนอยู่ข้างล่างนี้ก็เป็นน้องโฟม
หลานของคุณสำรวย

จัดรายการกันวันนี้สักช่วงหนึ่งนะครับ
เพื่อความสะดวกของทั้งสองฝ่าย

ก็คือตอนนี้น้องรับสารอาหารทางสายยาง
จากทางสายยางซึ่งแต่ก่อนนี้ใช้วิธีการป้อนทางปาก

คือถ้าถ้ายายป้อนทางปากนี่โอกาสน้องเขาจะไปเร็วขึ้น
ถ้าว่ากินในสายยางนี่คือมันจะมันจะอยู่ได้นานหน่อย

ยายก็ ฝึกมาจากคุณหมอ
ยายก็ทำเองอะไรเองหมดแหละ
หมอให้สายยางมาเขาก็ฝึกยาย
วัดกระเพาะน้องเขาก็ใส่ทางจมูก

วิธีการปฐมพยาบาลก็ฝึกมาเรียบร้อยจากคุณหมอ มีความชำ ฝึกมาเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
นานเลยแหละชำนาญจ้ะ แล้วก็วันนี้ ก็มากับครอบครัวของคุณสำรวยนะฮะ
ก็มีคุณตาสามีคุณสำรวยแล้วก็ยังมีหลานสาวอีกสองคน
นะครับก็คือน้องบีมกับน้องแพลร์ นะฮะขอต้อนรับด้วยนะครับสวัสดีครับ
พูดกันง่ายก็คือครอบครัวนี้มีกันอยู่ห้าคน
มีคุณยายมีสามีมีหลานอีกสามคน ที่ต้องดูแลนะคะ
คุณยายค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลน้องมาสิบปีเนี่ยรวมนะ

หมดประมาณสี่ห้าแสนนี่แหละยายไปกู้เงินเข้ามา
เดิมเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ เงินเก็บที่เก็บมาทั้งชีวิตนะคะ อ่าหนึ่งแสน มีเงินอยู่แสนนึง ใช่จ้ะ ยาย
ไปกู้เงินทกศมารวมรวมแล้วสี่แสน ก็ทั้ง
เงินเรากับเงินกู้ที่รักษาไปก็ ห้าแสน จ้ะ เพราะว่าตอนที่น้องเขาเกิด

เขาไม่ได้เกิดอยู่สถานที่จังหวัดเรามัน

จากปราจีนบุรีก็คือต้องเหมารถไปทีละห้าพันบาทจ้ะ

ยายก็เงินตัวเองหมดก็หยิบยืมค่าใช้จ่ายเข้าออกโรงพยาบาล
คือเกิดเหตุที่ประจินบุรี
แต่พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บย้ายกลับไปอยู่ที่บ้าน

ทุกครั้งที่ไปหาหมอก็คือต้องจ่ายค่าเช่ารถเนี่ยห้าพันอยู่แล้วตายตัว ห้าพัน
คุณยายมีอีกหนึ่งคำถาม
ทำไมไม่ให้แม่เขามาดูแลแล้วเราไปทำงาน

คือเขาก็ต้องทำงานก่อสร้างอย่างนี้นะ

ก็ต้องทำงานก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
ตั้งแต่น้องระยะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมากี่ครั้ง
เขามาบ่อยแต่ว่าเรื่องอาบน้ำอะไรเขาไม่คุ้นกับเด็กคนนี้ไง

เด็กไม่เอาแม่แม่ก็ไม่รู้ลูกลูกก็ไม่รู้แม่
แล้วตอนนี้รู้อย่างเดียวคือยายน่ะ

คำเดียวที่เขาพูดได้คือเขาเรียกยายแม่แม่

จ้ะแม่แม่เวลาเขาเหนื่อยเขาเจ็บปวดหรือยังไงเขาเรียกแม่ไหมแม่
คือเห็นหน้าคนอื่นเขาก็ไม่เรียกเขาเรียกยายคนเดียว

ยายอยู่กับเขายายมีความสุขจนยายไม่คิดว่า

แต่ตอนนี้เรารักเขาแล้วเรามีความสุขที่มีเขา

บีมหนูโตมากับใคร

ก็คือโตมาลืมตามาก็รู้จักยาย

ตอนเด็กก็ยังไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนโตแล้วค่ะ

บีมตอนนี้แม่สบายแล้ว
คือมีงานทำที่โอเคสามารถเลี้ยงบีมได้
ไปอยู่กับแม่ไหมอย่างนี้บีมจะไปเปล่า

ก็ผูกพันอยู่กับยายแล้ว
ยายก็เลี้ยงดูมาโดยตลอด

ให้ตังค์ไปกินขนมที่โรงเรียนกี่บาท

ในยี่สิบบาทนั้นบีมซื้ออะไรบ้าง

อีกสิบบาท เก็บไว้ซื้อขนมซื้อของกินค่ะ
ตอนนี้บีมรู้รายได้ที่ครอบครัวไหม

เพราะว่าช่วงนี้ตาเองก็ไม่ค่อยมีงาน

หมดหน้านาแล้วก็ไม่มีใครเรียกไปรับจ้างอะไรเท่าไหร่
บีมหนูช่วยอะไรคุณยายบ้าง
หุงข้าวล้างจานกรอกน้ำกวาดบ้านถูบ้านค่ะ

การเรียนเป็นไงคะ?

จะได้ช่วยรักษาตายายแล้วก็น้องค่ะ

รู้สึกยังไงที่เห็นยายดูแลน้องแบบนี้
รู้สึกสงสารยายค่ะ ที่ไปไหนก็ไม่ได้

ในฐานะตัวแทนของหลานคนโตสุด

ก็เห็นอยู่เป็นสิบปีแล้วตรงนี้

บีมพูดอย่างที่บีมอยากจะพูดนะคะตรงนี้เหรอลูก

ไม่ผิดหรอกค่ะว่ายายก็คงไม่ได้ตั้งใจ
แล้วที่ยายดูแลทุกคนขนาดนี้ ดีที่สุดไหมคะ?

เขาอยากเป็นพยาบาลจะช่วยมาช่วยแบ่งเบาภาระ

น้ำทิพย์ชะโลมใจยายสำรวยนะคะ

ค่าเทอมน้องเขาเรียนหมอเนี่ยมันต้องใช้ตังค์เยอะ
ถ้าอยากได้ตังค์เยอะก็ร้องเพลงให้ได้เยอะสิวันนี้

งั้นส่งบีมกลับที่ก่อนยายจะได้หาตังค่าเทอมค่ารักษาค่าหยุกค่ายาไปด้วยกันวันนี้นะคะ
ตอนนี้คุณสำรวยนักสู้ชีวิตร้องไปได้แล้วสองเพลงนะครับคุณสำรวยตอนนี้มีอยู่แล้วแน่สองหมื่นบาท
ตัวช่วยครบถ้วนเพราะว่าคุณสำรวยยังไม่ได้ใช้เลย
แต่ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ

เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทถ้าพร้อมนะครับเรามาฟังอินโทรเพลงนี้ไปพร้อมกันอินโทรมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่สามค่ะทำไมนิ่ง
หนักใจอะไรยังไงบอกกันมาบ้าง

แต่รู้จักอยู่ ถ้าร้องไม่ได้จริงก็อยากให้ดูตัวช่วยของเรา จ้ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตคอยไปตั้งหลัก
อธิบายนิดนึงนะครับคุณสำรวยเมื่อกี้เปิดอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่สามเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าคุณสำรวย จะหยุดก็ได้ถ้าหยุดก็รับสองหมื่นเลย
แต่ถ้าสู้ต่อก็บอกว่าสู้นะครับ
แต่ถ้าเกิดสู้แล้วร้องผิดสองหมื่นที่มีอยู่เหลือหนึ่งหมื่น
แล้วก็จบการแข่งขัน นะครับ
ตัดสินใจให้ดีครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาทคุณสำรวยครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
เหมือนเดิมค่ะเรายังเชียร์กันแบบกระซิบได้

มีหกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ
ตกลงไม่ใช้นั่นก็คือเริ่มการแข่งขันร้องเลยนะครับ
ถ้าร้องได้รับสี่หมื่นร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม
ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม

ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญ เมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
เรื่องชื่อหรือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอ
เตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทย
ลาวลาน
คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใจลืมของท่านนั่นเอ

คนไทยรักชาและศาสนาชาติองเจ้าภูทรงเพียงเหนือนาวุ่น
คนไทยรักชาติและศาสนา
เทิดองค์เจ้า
ฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้
อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของ
ไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนาน
ทุนสยามใจบุญยังยิ้ม
เสมอ